เอาละครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
เรื่องของสาวอุดรธานีโชคร้าย
เพราะว่าออกจากบ้านไปหาหมอฟันสองชั่วโมง
กลับมาอีกทีที่บ้านปรากฏว่าโอ้โหไฟลุกไหม้บ้านของเธอ
ทรัพย์สินแล้วก็บ้านของเธอเสียหายทั้งหลังเลย

ปลั๊กอะไรก็ไม่ได้เสียบคาทิ้งไว้

ว่าปลั๊กไฟเธอก็ดึงออกหมดแล้ว
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นที่ไม่ได้ใช้งาน
เธอก็ดึงปลั๊กออกเรียบร้อยแล้ว
และเป็นช่วงจังหวะที่ในช่วงนี้เธออยู่บ้านคนเดียว
คือปกติเธอจะอยู่บ้านกับหลายคนในครอบครัว
แต่ปรากฏว่าคนในครอบครัวก็ไปทั้งต่างจังหวัด
แล้วก็ไปนอนค้างที่อื่นด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังเร่งฉีดน้ำดับเพลิง
กำลังลุกไหม้บ้านสองหลังภายในบ้านพิบูลสี่
ชุมชนโนนพิบูลเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ประดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านหลังอื่นด้วย
ใช้เวลานานเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ขณะที่เพลิงกำลังลุกไหม้และเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดับเพลิงนั้น
นางสาวหันศาคุ้มคงอายุ สามสิบหก ปีเจ้าของบ้านต้นเพลิง
ได้แต่นั่งร้องไห้มองเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านด้วยความเสียใจ
เพราะว่าทรัพย์สินและของมีค่าถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลังนะครับ
โดยเจ้าของบ้านต้นเพลิงให้การกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าบ้านหลังนี้จริงเธออาศัยอยู่กับพ่อแม่น้องชาย
แล้วก็มีหลานอีกคนนึงแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
พ่อแม่กับหลานก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด
ส่วนน้องชายไปนอนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ทำให้เธออยู่บ้านคนเดียว
ก่อนเกิดเหตุเธอออกจากบ้านไปหาหมอฟัน
คลินิกแถวตลาดบ้านห้วยซึ่งไม่ไกลจากบ้านแหละ
จำได้นะครับว่าก่อนออกจากบ้านก็ตรวจตราดูความเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟอะไรเอาไว้เลย
ทำให้เธอมั่นใจนะครับในเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้า
ทำฟันเสร็จประมาณสองชั่วโมงเธอกลับมาที่บ้านเท่านั้นแหละ
เห็นเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านอย่างรุนแรง
ทำให้เธอถึงกับล้มทั้งยืนเพลิงไหม้จนไม่เหลืออะไรเลย

ซึ่งครอบครัวของป้าย้ายไปอยู่ที่สปลาวเกือบยี่สิบปีแล้ว
ทำให้บ้านของป้าไม่มีใครอยู่แต่ก็ถูกไฟลุกไหม้ไปด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ซึ่งในช่วงที่เกิดเหตุบ้านต้นเพลิงไม่มีคนอยู่

ซึ่งไม่มีการเปลี่ยนสายไฟที่เก่าหรือว่าสายไฟที่ชำรุด
แม้ว่าเจ้าของบ้านจะถอดปลั๊กอะไรต่างนานาออกแล้ว

ก็อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรได้นะครับ
ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ ค่ะ